ซึ่งล็อตโต้หกหรือว่าลอตเตอรี่ของญี่ปุ่น
คุณผู้ชมได้รับความนิยมมากจากชาวญี่ปุ่นค่ะ
ในวันนี้เราก็เลยจะนำเอาล็อตโต้หกหรือว่าลอตเตอรี่ของญี่ปุ่น
เปรียบเทียบกับลอตเตอรี่ในบ้านเรา
ว่ามันมีความเหมือนมีความต่างอย่างไร

ลอตโต้หกเป็นหวยตัวเลขที่คนญี่ปุ่นนิยมกันมาก

และในแต่ละช่องจะมีตัวเลขระหว่าง หนึ่ง ถึง สี่สิบสาม ให้เราเลือก
โดยกำหนดให้เราเลือกได้ หก ตัวใน หนึ่ง ช่อง

วิธีการซื้อให้ใช้ดินสอซึ่งจะมีวางให้ใช้ฟรี

แล้วมาฝนตัวเลขที่ชอบในแนวตั้ง
ฝนทับตัวเลขไปโดยในแต่ละช่องของการซื้อนั้น
จะมีมูลค่าที่ต้องจ่าย สองร้อย เยน
ถ้าเทียบจากค่าเงินเย็นในปัจจุบันก็ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด บาท
ในหนึ่งใบสามารถเลือกเล่นได้ ห้า เกม
แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้ง ห้า เกม
ก็เหมือนกับว่าเราซื้อลอตเตอรี่ไทยห้าใบ
เพื่อลุ้นรางวัลในหนึ่งงวด
เลือกเลขเสร็จแล้วก็นำไปให้คนขาย

ก็จะได้แผ่นกระดาษในลักษณะนี้ค่ะ

คล้ายกับของไทยที่มีเลขหกหลัก
การประกาศผลก็จะประกาศตามเว็บไซต์

ราคาฉบับคู่ที่จำหน่ายในปัจจุบันทุกวันนี้คือ แปดสิบ บาท
โดยจะออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน
และสามารถตรวจผลการออกรางวัลได้หลากหลายช่องทาง
สำหรับรางวัลที่ได้รับของลอตโต้ญี่ปุ่นในแต่ละงวดได้รับไม่เท่ากัน
เนื่องจากขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตโต้ที่ขายได้ในแต่ละงวด
หากมีผู้ซื้อมากก็จะมีโอกาสได้เงินรางวัลมาก
ยกตัวอย่างเช่นร้อยละยี่สิบของยอดขายในแต่ละงวด จะจัดสรรเป็นเงินรางวัล
อย่างงวดล่าสุดเงินรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านเยน
มีผู้ถูกรางวัลสองคน จึงต้องแบ่งเงินรางวัลได้คนละ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเยน
หรือประมาณ แปดสิบแปด ล้านบาทต่อคน
ถ้าในสัปดาห์นั้นไม่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะสะสมเงินรางวัลไปเรื่อย
กว่าจะมีผู้ถูกรางวัล
และในแต่ละงวดอาจจะมีผู้ถูกรางวัลมากกว่าหนึ่งคน
ซึ่งในกรณีนี้จะต้องนำเงินรางวัลในงวดนั้นมาหารแบ่งกัน
ย้ำว่าการถูกรางวัลลอตโต้เพียงแค่มีตัวเลขที่เลือกตรงกับตัวเลขที่ออก แต่ไม่จำเป็นต้องเรียงตามตัวเลขที่ออก
ของไทยเรารางวัลที่หนึ่งต้องถูกตรงหกหลัก มีหนึ่งรางวัลได้รางวัลละสามล้านบาท หนึ่งฉบับคู่ก็ได้หกล้านบาท ไม่มีสะสมเงินรางวัล